อบไปเห็นหนุ่มใจหล่อหนุ่มหน้าหล่อ

ที่แน่เนี่ยไม่น่าใช่คุณนะ
แต่หนุ่มคนนี้เขามาช่วยเก็บขยะในคลอง

คุณยายชอบมากคุณยายเขินมาก

อีหยัง
แม่วันหยุดมันก็ต้องม่วนจังสิทั่ว มาเด้อวันหยุดจังสิได้เวลาแล้ว
ยายดาวข่าวอีหยัง
สั่นสะเทือนไปหมดเลยความสนุกจากไอ้ดาว
คุณผู้ชมยายดาวนี่เห็นว่าเป็นวันหยุด
วันหยุดแบบนี้ยายดาวก็อยากจะไปเที่ยวในกรุงเทพค่ะ
และการเที่ยวกรุงเทพต้องแล่นเรือไปในคลอง
เหม็นมาก สกปรกมาก

แต่ว่าวันนั้นที่คุณยายไปล่องเรือน่ะ
คุณยายเจอพ่อหนุ่มคนหนึ่งตัวขาวจั๊วเลย
มาช่วยเก็บขยะ ไปดูหน่อยว่าใคร
เห็นไหม

อย่าว่าแต่แจ็คสันหวังเลยค่ะ

ไม่ใช่อะไรนะอย่าคิดไปไกลนะ
ยายหวังจะให้เขามาช่วย
สร้างแรงบันดาลใจในการเก็บขยะในคลองกรุงเทพ

เขาแท็กทีมกับผู้ว่าชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่ากรุงเทพอะ
ช่วยเก็บขยะในคลองลาดพร้าว
นี่คลองนี่โอ้โหน้ำสีเข้มเหมือนกันนะคะ
แล้วขยะก็โอ้โหเยอะเหมือนกันนะคะ
เขามาร่วมกิจกรรมรักโลกที่กรุงเทพค่ะมาเก็บอยู่ในคลองนี่ตั้งหลายชั่วโมง
วันนั้นน่ะได้ไปทั้งหมด สองจุดสอง ตัน
หลายคนบอกว่าอาจจะแค่สองเลขสองมันดูน้อย
ขยายคำว่ากิโลกรัมดีไหม

นึกภาพเวลาเราไปตลาดซื้อมะม่วงสองกิโลถือกลับบ้านยังเหนื่อยเลย
และสภาพอะไรล่ะก็ขยะน่ะ สองพันสองร้อย กิโลกรัมน่ะมันเยอะขนาดไหน
ก็คิดเอาเองละกันนะคะเขาก็ยังอุตส่าห์มาช่วยมาตัก
ช่วงแรกๆดิเขาก็รู้สึกว่า เอ๊ใส่ใส่เสื้อชูชีพใช่ไหม
ถ้าจะร้อนพอถอดออกเท่านั้นแหละ
คุณเอกคืนน้ำลายเลยไม่ใช่อะไรแล้วหิวน้ำเหมือนเขานั่นแหละ
ดูสิ ดูลำแขนของเขาสิ ดูไหล่ของเขาสิ
เขาเหนื่อยแล้วค่ะแต่เขาก็อยากช่วยนะคะ
สร้างแรงบันดาลใจให้กับคนไทย ไม่ใช่เห็นแบบนี้แล้ว
เออดีแล้วแจ็คสันหวังวันหลังมาเก็บอีกนะ
ไม่ใช่นะอย่าไปคิดแบบนั้นนะ
เข้ามาสร้างแรงบันดาลใจและคนที่จะทำต่อไปก็คือ
ชี้มาที่ตัวเองเรานี่แหละค่ะอย่าไปทิ้งขยะลงในลำคลอง

กรุงเทพนี่เป็นอีกหนึ่งเมืองของประเทศไทยนะ
ที่ขยะเยอะจริง
คุณยายจะพากลับไปดูสถิติสามปีที่แล้วกันหน่อย
ดูสิย้อนไปตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะ
ช่วงนั้นนะเป็นช่วงที่มีโควิด
ขยะก็ดูเหมือนจะลดลงแต่ก็ไม่ได้ลดลงเยอะเท่าไหร่หรอก
ปีหกสามกับปีหกสี่น่ะ
ดูสิ ประมาณไม่เกิน เก้าพันห้าร้อย ตัน
แต่พอปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มันดีดกลับมาขึ้นอีกแล้ว

เพราะว่าอะไรโควิดหายไปคนออกมาจับจ่ายใช้สอยข้างนอก
ปลาไปเป็นหมื่นตันแล้วคุณผู้ชม
ทั้งปีเหรอเปล่าต่อวัน
อ๋อกุมขมับเลย
ต่อวันใช้อะไรกันนักหนาทิ้งอะไรกันนักกันหนา
แล้วปีนี้ละปีหกหกจะขนาดไหน

อ้าวคุณจะขออนุญาตนะไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมก่อนเกี่ยวกับขยะเนี่ย
รวมถึงวันหลังนะคุณยายจะไปเช็คคิวด้วยว่าแจ็คสันหวังเขาจะมาเก็บขยะอีกเมื่อไหร่
คุณยายอยากไปช่วยเขาเก็บขยะไปแล้วเท่านี้แหละอย่าเอาข่าวอีกอย่างไปละเด้อ
ช่วย เอ้ยเอ้ย เอ้ยนี่

น้องแจ็คสันหวังมาเพราะคุณยายก็หวัง